เราตามให้ต่อนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายคนได้ยินข่าวก็ตกใจ
ว่าเอ๊ะอดีตภรรยาของบัวขาวบัญชาเมฆนะนักมวยดังของไทยเนี่ย
ออกมาฟ้องร้องบอกให้จดทะเบียนรับรองบุตรให้ดูแลลูกบ้าง
เราก็ไปเจอบัวขาวที่บ้านที่สุรินทร์แล้วบัวขาวไม่ขอพูด
แต่พี่สาวบอกมานะผู้จัดการส่วนตัวบอกมาตัวของอดีตภรรยาก็ไปกับทนายอนันต์ชัยนะครับ ค่ะ
วันนี้เราไปคุยกับอดีตภรรยาของบัวขาวอีกครั้งนะครับคุณเก๋ครับ
นางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์ อดีตภรรยาของนายสมบัติบัญชาเมฆ
ว่าบัวขาวนักมวยชื่อดังระดับโลกของไทยนะครับ
ยืนยันกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับว่า ส่วนตัวเนี่ยเธอรู้อยู่แล้วว่าพอออกมา
ฟ้องร้องอดีตสามีแบบนี้บัวขาวเป็นคนดังแบบนี้เดี๋ยวต้องมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมา ค่ะ
แต่ก็ไม่สนใจกับกระแสแง่ลบที่เกิดขึ้น
เรื่องที่ไปฟ้องศาลเมื่อวานนี้ไม่มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของบัวขาว

เมื่อวานนี้เราไปเจอมานะครับแต่บัวขาวบอกไม่ขอพูดเดี๋ยวคุยกันในครอบครัว

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการอยากให้เงินด้วย
แค่อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวของเธอที่เกิดกับบัวขาว
และตัวเธอเองถึงแม้ไม่มีบัวขาวเธอก็ดูแลลูกได้เธอยืนยัน
แต่ต้องการให้เกิดความเป็นธรรมกับลูกในการจดทะเบียนรับรองบุตร
แม้ในสูติบัติจะระบุชื่อบัวขาวเป็นพ่อก็ตาม
ส่วนเรื่องที่ผู้จัดการของบัวขาวให้ข้อมูลบอกว่า
บัวขาวก็ดูแลลูกมาตลอดนี่แหละดูแลอย่างดีด้วยส่งเสียเลี้ยงดู
แต่ปีหลังเนี่ยตั้งแต่หกศูนย์หกหนึ่งบัวขาวรายได้น้อยลง
เพราะสถานการณ์โควิด ไปโชว์ตัวต่างประเทศไปชกต่างประเทศก็ไม่ได้
ลูกค้าต่างประเทศคนต่างชาติจะมาที่ค่ายมวยที่ยิมของบัวขาวก็ไม่ได้
เธอบอกไม่จริง เพราะในช่วงนั้นตั้งแต่ปีสองห้าหก
บัวขาวงานเยอะมาก แล้วยังย้ายค่ายมวยไปอยู่เชียงใหม่ด้วย
แล้วช่วงนั้นโควิดก็ยังไม่ได้แพร่ระบาดขนาดนี้ด้วย
นอกจากนี้นะครับ เรื่องที่ พี่สาวของบัวขาวหรือว่าผู้จัดการบัวขาวเนี่ยนะ
บอกว่าบัวขาวเนี่ยเคยถูกเธอบังคับ ให้เอาที่นาหนึ่งร้อยไร่ที่จังหวัดสุรินทร์ไปขาย
เพื่อจะเอาเงินมาให้เธอเธอบอกว่าอย่างนี้ เธอเนี่ยเคยไปทวงเงินค่าใช้จ่ายดูแลลูกจากบัวขาว
บัวขาวบอกไม่มีเดี๋ยวจะขายที่ดินหรือไม่ก็ขายสมบัติให้
ซึ่งความจริงแล้วเธอบอกมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยเพราะเธอไม่เคยได้เงินอะไรในการมาดูแลลูกเลย อืม ขายที่นาหนึ่งร้อยไร่เอามาทำอะไรอ่าก็ถ้าเรื่องตรงนี้นะคะเอาเอาแชทหรือเอาคำพูดหรือเอาอะไรมาก็ได้ค่ะ มันจะมีประมาณว่าเออพี่คะค่าเทอมน้องพี่คะค่านั่นค่านู่นค่านี่พี่ไม่ช่วยเก๋จ่ายเลยเนี่ยอ๋อเดี๋ยวผมจะ
นั่นขายนู่นขายนี่มาให้นี่คือคำพูดที่เขากล่าวมาตลอด
รายได้ลดลงเนื่องจากสถานการณ์โควิดปี หกสิบ และ หกสิบเอ็ด ปี หกสิบ ถ้าจำไม่
เพื่อความสบายใจนะคะเงินยี่สิบล้านเนี่ยเอาบินเอาใบเสร็จมานะคะ
ไม่มีตรงนั้นแน่นอนถ้ามันมีตรงนั้นว่าคุณให้เงินเก๋มาครบยี่สิบล้านจริง
เก๋ยอมใช้หนี้จนหมดยี่สิบล้านบาทเลยโดยการผ่อนเป็นเดือน
นี่ฮะเธอบอกว่าเธอไม่ได้อยากได้เงินไม่ได้ทำลายชื่อเสียงนะครับ

การให้จดทะเบียนรับรองบุตรที่มีข่าวว่าจะเรียกค่าเลี้ยงดูละยี่สิบห้าล้านเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นะครับที่พี่สาวของบัวขาวบอกให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยนะครับ
บอกว่าบัวขาวเนี่ยตั้งแต่ลูกเกิดมาจนอายุห้าขวบตอนนี้
ส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาวมาตลอดลูกสาวที่เกิดกับคุณเก๋เนี่ย

พี่สาวบัวขาวบอกถ้าคิดเป็นเงินก็เกือบยี่สิบล้านมั้ง
คุณเก๋บอกโอ้โหไม่ใช่เลยนะตั้งแต่คลอดลูกจนลูกห้าขวบ
บัวขาวไม่เคยให้เงินเยอะถึงยี่สิบล้าน
ค่าใช้จ่ายต่างอะไรพวกนี้ที่บัวขาวให้มาเนี่ยเธอบอกเชื่อว่าไม่ถึงสามล้าน

ถ้าทางพี่สาวคิดว่าบัวขาวให้เงินมาถึงยี่สิบล้านเนี่ย
เอาหลักฐานมาแสดงเธอพร้อมเลยเดี๋ยวเธอใช้คืนให้ครบเลยยี่สิบล้าน
แล้วพี่สาวบัวขาวบอกว่า ทำไมถึงมาเรียกร้องค่าเลี้ยงดู
หรือการดูแลบุตรจากบัวขาว
ไม่ไปเรียกร้องจากอดีตสามีของเธอที่มีลูกกันอีกคนนึงล่ะ

คนโตเป็นลูกกับอดีตสามีแล้วก็คนเล็กห้าขวบเนี่ยเป็นลูกกับบัวขาว
พี่สาวบัวขาวบอกทำไมไม่เรียกกับ มาเรียกแต่บัวขาวไม่เรียกอีกฝั่งบ้างล่ะ
บอกว่าลูกที่มีกับอดีตสามีแม่อดีตสามีเขาเลี้ยงดูแล้วเลี้ยงดีมาก
อดีตสามีก็ไม่เคยทอดทิ้งค่าใช้จ่ายต่างของลูก
ทุกอย่างเนี่ยดูแลเหมือนกันหมดหารเท่ากันหมด

บ้านที่เธออาศัยอยู่กับลูกราคาประมาณห้าล้านสามแสนบาท
ไม่ใช่เงินของบัวขาวทั้งหมดด้วย
เพราะเธอเป็นคนจ่ายงวดสุดท้ายจากทั้งหมดสี่งวด
เนื่องจากการเงินของบัวขาวตอนนั้นบอกว่ามีปัญหา
บัวขาวเลยเอานาฬิกาข้อมือสองเรือน
ให้เธอไปจำนำได้เงินมาแปดแสนบาท
ซึ่งมันก็ไม่พอค่างวดสุดท้าย
เธอต้องเอาเงินทั้งหมดที่มีอยู่เจ็ดแสนบาท
มารวมกับเงินที่จำนำนาฬิกามาได้
เงินค่าบ้านงวดสุดท้ายหนึ่งล้านสามแสน
เธอตัดสินใจนำเงินตัวเองไปถ่ายนาฬิกาทั้งสองเรือนคืนมาอีก

รีโนเวทบ้านไปอีกเกือบล้านนะ
แต่เพื่อให้เกิดความสบายใจ
คุณเก๋บอกกับเราบอกขอประกาศผ่านไทยรัฐนิวโชว์เลยว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวขายบ้านหลังนี้ไปเลย
ส่วนคือของเธอของลูกที่เกิดกับบัวขาวและของบัวขาว
วันนี้นะคะเก๋ขอคืนบ้านหลังนี้นะคะแต่จะคืนทั้งหมดไม่ได้
เพราะมันก็มีเงินเก๋ในการจ่ายงวดสุดท้ายและเงินที่เก๋ถ่ายนาฬิกาหกแสนห้านะคะ
แล้วก็เงินที่เก๋รีโนเวทไปเป็นหลักล้านนะคะก็ขายแล้วก็แบ่งครึ่งก็ได้
หรือจะแบ่งส่วนยังไงก็ได้เป็นสามส่วนก็ได้นะคะให้ลูกด้วย
ทีนี้ในแง่ของคดีความนะฮะที่คุณเก๋ไปเนี่ยมีทนายอนัญชัยชายเดช
ทนายความชื่อดังทนายนัญชัยมาช่วยดูแลตรงนี้ให้ด้วยนะครับ
ทนายอนัญชัยชี้แจงอย่างนี้ฮะเพราะมันมีกระแสดราม่าหลายคนตั้งคำถาม
โอ้โห คือจดทะเบียนรับรองบุตรอะไรก็ส่วนหนึ่งละทำไมต้องเรียกอะไรตั้งยี่สิบห้าล้านบาท
คือหลายคนบอกว่าตัวเลข ยี่สิบห้า ล้านนี่มันไม่น้อยเลยนะ อันนี้คือเรียกไปดูแลลูกจริง ๆ หรือว่ายังไงเนี่ย
นายอนัญชัยบอกว่าที่เรียกไป ยี่สิบห้า ล้านบาทถ้าเปรียบเทียบกับบุคคลธรรมดาทั่วไป
ก็คงถือว่าเยอะ แต่ถ้าเปรียบกับบัวขาวที่เป็นนักมวยชื่อดังระดับโลก
มีรายได้หลายทางทั้งค่าตัวค่าพรีเซนเตอร์รายได้จากธุรกิจ
แล้วอย่าลืมว่าบัวขาวยังเป็นข้าราชการนะฮะถือว่ามันก็เป็นมูลค่าที่เหมาะตามสมควร
นายอนัญชัยบอกว่าเงินยี่สิบห้าล้านบาทคิดคำนวณแบบนี้
แบ่งเป็นค่าการศึกษาระดับชั้นอนุบาลเป็นเวลาสามปีก็ตกปีละสามแสนแล้ว
รวมเป็นเงินเก้าแสนบาทตอนนี้น้องเพิ่งห้าขวบนะเรียนอนุบาล
คิดต่อไปถึงชั้นปฐมถึงปริญญาตรีรวมสิบหกปีถ้าคิดปีละสองแสน
เป็นเงินสามล้านสองแสนบาทค่ะมีค่าอุปการะเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิดถึงสี่ขวบ
เดือนละเจ็ดหมื่นบาทเป็นเงินสามล้านสามแสนหกหมื่นบาท
ค่าเลี้ยงดูตั้งแต่ห้าขวบเป็นต้นไปไปถึงยี่สิบปีบรรลุนิติภาวะ
คิดเดือนละหนึ่งแสน รวมเป็นเงินสิบหกล้านแปดแสนบาท
คิดไปถึงค่าประกันชีวิต ประกันสุขภาพคือยังไงก็ต้องมี
ปีละหนึ่งแสนสิบสี่ปีจนถึงยี่สิบนะตั้งแต่ตอนนี้
อีกหนึ่งล้านสี่แสนบาทรวมทั้งหมดมันก็ยี่สิบห้าล้านกว่าบาท
ในใบคำฟ้องเนี่ยระบุได้ว่าขอให้บัวขาวจ่ายเงินมางวดเดียวทั้งหมด
เพราะเกรงว่าในอนาคตเดี๋ยวมันจะเกิดการเบี้ยวกันเกิดขึ้น

ยอมรับ ยอมรับว่าสูง ด่าเลย
แต่สำหรับ บัวขาว จิ๊บจ้อยมากชกทิ้งเท่าไหร่

ในมุมของบัวขาววันนี้นะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานเราเจอที่บ้านที่สุรินทร์

ที่บ้านสองหนองตะบนเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
วันนี้เราก็ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อจะชี้แจงกันเพิ่มเติม
วันนี้ไม่เจอบัวขาวนะฮะเมื่อวานนี้เจอนะครับ
วันนี้เจอพี่สาวบัวขาวเธอบอกว่าบัวขาวไปทำธุระตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่นะครับแต่เมื่อเช้า
พ่อของบัวขาวเนี่ยก็พ่อของคุณพี่เนี่ยนะพ่อของทั้งคู่เนี่ย
โทรมาถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวที่
คุณเก๋ลูกสะพ้ายจะฟ้องร้องบัวขาวให้รับรองบุตร
พ่อก็ถามบัวขาวบัวขาวตอนนั้นบอกกับพ่อบอกไม่เป็นไรไม่ต้องเครียด
ขอให้สบายใจไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวจะจัดการทุกอย่างเอง
ตอนนี้ทางครอบครัวเลยบอกว่าอยากจะให้คุณเก๋กับบัวขาวเนี่ย
ยังไงซะก็คุยกันให้รู้เรื่องกันแล้วกัน
สามีภรรยาหรือจะอดีตสามีภรรยายังไงก็คิดว่าเพื่อลูก
จะได้จบเรื่องแล้วก็เข้าใจกันนะฮะ
ลูกห้าขวบก็พอจะรู้เรื่องแล้วนะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ